คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของพรานเก่งกันหน่อย
พรานเก่งเป็นพรานป่าที่มีความเชี่ยวชาญในการเดินป่ามานานกว่าสามสิบปี
แต่ล่าสุดเขาเดินป่าตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมแล้วเขาหายตัวไป
ไม่กลับออกมาจากป่าทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าเขายังมีชีวิตอยู่
แต่ไม่เชื่อเลยว่าพานคนนี้จะหลงป่าชำนาญมากเดินมาตั้งแต่อายุสิบสอง
ไม่เคยหลงป่าแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าครอบครัวมีการไปหาหมอปลา
หมอปลาช่วยหน่อยเถอะเดี๋ยวหมอปลาจะไปแต่หมอปลาพูดคำนึงถ้าพูดตรงจะโกรธไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของเมืองลับแลหรือเปล่าแต่เชื่อว่ายังไม่ตายนะฮะ
ที่เห็นเป็นทีมกู้ภัยมีทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้มีทั้งตำรวจทหารชาวบ้านอยู่ที่ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึง
เพราะว่าต้องลงพื้นที่ไปค้นหาเพราะว่าพรานคนนี้เขาไปเดินป่าในพื้นที่ป่าชมพูเขาเขียว
ในของพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีแล้วหายตัวไปทุกหน่วยงานต้องมาจัดทีมค้นหากัน
พรานเก่งชื่อจริงนายเสน่หเฟื่องฟูอายุสี่สิบประมาณสี่สิบสองปีได้เขาหายตัวไปนะเข้าไปหาของป่าแล้วก็เนี่ยหายไปเลยครับตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมนะฮะ
ก่อนที่จะไปออกปฏิบัติการค้นหาเขามีการนิมนต์พระสงฆ์มานะจากนครสวรรค์ด้วยทำพิธีตามความเชื่อ แล้วขอให้ทีมค้นหาดำเนินการต่อไปนี้คือ
เอาใครใครเกิดปีเสือเดินนำหน้านะใครเกิดปีงูเดินปิดท้ายนะมันเป็นความเชื่อเนอะจะได้ค้นหากันเจอ
เริ่มค้นหาตอนเที่ยงกว่าเที่ยงสิบเก้านาทีทีนี้
เขามีการจัดออกเป็นสามทีมนะสามทีมนี้จะมีทหารจากกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
มีกู้ภัยศิลธรรมสมาคมนะฮะแล้วก็มีเจ้าที่ป่าไม้รวมทั้งชาวบ้าน
แบ่งกันออกเป็นสามทีมกระจายค้นหาเป็นวงกลมนะฮะ
จุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของพรานเก่งที่ติดต่อได้ครั้งสุดท้าย
ตอนที่หายตัวไปเนี่ยน้องชายยังมีการโทรติดต่อกันได้สองสามครั้งก่อนที่สัญญาณจะหายไปนะฮะ
ทั้งมีการไปเจอซองกาแฟของพรานเก่งที่ดื่มประจำไปตกอยู่ในระหว่างทางเดิน
ซึ่งมันเป็นแอ่งน้ำด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นของพรานเก่งด้วยนะฮะ
ระหว่างทีมค้นหาเขาเดินไปเริ่มได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับกลิ่นซากศพเออกลิ่นเหม็นเน่า
ก็เลยเดินไปเดินไปอ๋อมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่คิดคือไม่ใช่ซากคนตาย
นะฮะอันนี้ภาพนี้เป็นซองกาแฟนะฮะทีนี้การเดินค้นหาไปมันไปเจอกลิ่นคล้ายคล้ายกับซากศพ
สุดท้ายมันไม่ใช่มันไปเจอซากกวางบ้างไปไปเจอกลิ่นของเขาเรียกว่าต้นบุกบ้าง
มันอาจจะกลิ่นคล้ายกับกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพแต่ก็ยังไม่ใช่อันนี้เป็นกระดูกของกวางนะฮะ
นายสนอเฟื่องฟูเป็นน้องชายของพรานเก่งไปร่วมทีมค้นหาด้วยแล้วบอกว่า
ครอบครัวยังมีหวังว่าจะเจอพี่ชายเพราะพี่ชายเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนชำนาญป่า
เขาเชื่อว่าพี่ชายน่าจะประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บงูกัดหรืออะไรก็ตามที
แล้วทำให้เขาไม่สามารถจะส่งเสียงหรือว่าทำสัญญาณขอความช่วยเหลือจากป่าได้
เพราะพี่ชายเนี่ยขาดการติดต่อไปก่อนจะหายไปเนี่ยยังโทรหาเมียเขาสามครั้งเลย
ยังโทรกันอยู่เลยแล้วพี่ชายชอบเดินป่าตั้งแต่อายุสิบสองปี
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เคยหลงป่าแม้แต่ครั้งเดียว
มันเป็นไปไม่ได้ที่พี่เขาจะหลงป่าเขาเชื่ออย่างนั้น
ทีนี้นักข่าวไปถามพ่อกับแม่นางประคองกับนายประสงค์
พ่อแม่ของพรานเก่งก็บอกว่าโอ้โหกว่าสามสิบปีที่ผ่านมานะ
ลูกเดินป่าเก่งมากไม่เคยหลงป่าเลยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่หายไปเนี่ย
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุตอนนี้รับได้ไม่ว่าจะเจอลูกในสภาพไหนก็ตาม
พ่อแม่รับได้ขอให้เจอนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครอบครัวของพรานเก่งนะเดินเข้าไปเดินทางไปหาหมอปลา
หมอปลาไปหานู่นเลยฮะที่เพชรบุรีนะบ้านอยู่ชนบุรีเดินทางไปหาที่เพชรบุรี
หมอปลาช่วยหน่อยหมอปลารับปากเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปช่วยหาเที่ยงวันนี้คุณผู้ชมนะวันนี้นะ
แต่มีเงื่อนไขหมอปลาพูดว่าถ้าพูดตรงอย่าโกรธกันนะ
เรื่องต้นเนี่ยเขายังไม่ตายนะมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้เป็นเรื่องของเมืองลับแลหรือเปล่า
ยังไม่รู้นะไปฟังเสียงหมอปลาครับ
คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าพอไปตรงนั้นเราจะเจออะไร
ร้านนี้คือเราต้องบอกขออนุญาตก่อนว่าบางครั้งบางครั้งที่เราลงไปช่วย
เหลือคนคำพูดจากปากหมอปลาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจ
หูเขาเรียกว่าหูเคสเขาเราก็ถามก่อน
ถ้ามันเป็นหนึ่งสองสามอันนี้ ผมพูดอะคุณโกรธผมไหม
เขาว่าอะไรจะเกิด มันต้องเกิดเขาต้องรับได้
เขาบอกว่าเขารับได้ เมื่อรับได้เราก็ยินดีที่จะไปช่วยเหลือเขา
ผมตอนนี้นะผมดูภาพเมื่อเช้าก็คือก็ยังมีชีวิตอยู่อะครับ
หมอปลาพูดแบบนี้ยังเห็นว่ายังมีชีวิตอยู่นะฮะ
ส่วนการค้นหายุติไปตอนห้าโมงเย็นนะเพราะว่าช่วงค่ำก็จะมีสัตว์ป่าออกไปหากินแล้ว
เดี๋ยวเช้านี้เริ่มฟ้าสางจะออกไปเดินค้นหากันใหม่ก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวดีที่น่าจะเจอพรานเก่งที่หายไปนะครับ